ไปติดตามความคืบหน้าของอาการจิตอาสา
คนที่ขับรถมอเตอร์ไซค์รับส่งนะคะ

ล่าสุดอาการตอนนี้พ้นขีดอันตรายแล้ว
แต่ยังต้องดูแลอยู่ในความดูแลของแพทย์
อย่างใกล้ชิดนะคะเพื่อที่จะป้องกันการติดเชื้อค่ะ
นายแพทย์บุรินนุษนิยมแพทย์โรงพยาบาลปิยเวช
เปิดเผยผลการผ่าตัดของนายถาวรยอมิน
หนึ่งในจิตอาสาที่ขับขี่รถจักรยานยนต์
บริการรับส่งประชาชนที่เดินทางมาสนามหลวง

หลังประสบอุบัติเหตุรถแท็กซี่ชน

โดยขณะนี้โรงพยาบาลได้ให้การช่วยเหลืออย่างเต็มที่
แม้ว่านายถาวรจะพ้นขีดอันตรายแล้ว
แต่ทีมแพทย์ยังต้องเฝ้าระวังเรื่องภาวะการติดเชื้อ

จากบริเวณขาซ้ายเป็นแผลเปิดขนาดใหญ่
รวมถึงผลการกระทบกระเทือนทางสมอง
ซึ่งต้องใช้ระยะเวลาในการพักฟื้นค่ะ สำหรับทีมแพ
ก็ทำงานทั้งด้านเพราะน้องเขาบาดเจ็บหลายส่วนหลายอวัยวะนะครับ ทั้งสมอง ทั้งกระดูก ทั้งระบบหายใจนะฮะ ตอนนี้ก็อาการก็ยังทรงๆอยู่ อยากจะให้มาช่วยกันด้วยอย่างน้อยก็ส่งแรงใจให้ ให้คนไข้ ก่อนหน้านี้มีนักแสดงโพสต์ภาพลง อินสตาแกรม นะคะ
พร้อมระบุข้อความแสดงความเห็นใจต่อจิตอาสารายนี้
กลายเป็นกระแสในโลกโซเชียลค่ะ
ทั้งนี้นายถาวรยอมินมีอาชีพรับส่งเอกสารของบริษัทเอกชนแห่งหนึ่ง
ซึ่งจะใช้เวลาว่างหลังเลิกงานช่วงเย็นถึงเที่ยงคืน

ให้บริการรับส่งประชาชนที่ต้องการเดินทางไปร่วมแสดงความอาลัย
ถวายแด่ในหลวงรัชกาลที่เก้าโดยไม่คิดเงิน
เพราะว่าต้องการช่วยเหลือผู้ที่เดินทางด้วยความลำบาก
และต้องการทำความดีถวายแด่ในหลวง
ได้รับบาดเจ็บสาหัสเมื่อวันที่ ยี่สิบเอ็ด ตุลาคมที่ผ่านมาค่ะ
สำหรับความคืบหน้าทางคดีเจ้าหน้าที่สถานีตำรวจนครบาลมักกะสัน ระบุว่าอยู่ระหว่างการรวบรวมพยานหลักฐาน
เบื้องต้นคู่กรณียอมรับผิดว่าเกิดจากความประมาทที่ขับรถฝ่าไฟแดงด้วยความเร็ว จึงชนกับรถจักรยานยนต์ของจิตอาสาอย่างแรงค่ะ
โดยจะแจ้งข้อหาขับรถโดยประมาทเป็นเหตุให้ผู้อื่นได้รับบาดเจ็บ
ด้านการช่วยเหลือบรรดากลุ่มเพื่อนจิตอาสารวมถึงคนในชุมชนรามคำแหง หกสิบแปด นะคะ
ก็ได้รวบรวมเงินช่วยเหลือพร้อมกับส่งกำลังใจให้นายถาวรปลอดภัยจากอุบัติเหตุครั้งนี้ค่ะ
เป็นกำลังใจให้คุณถาวรจิตอาสาหายจากอาการป่วยโดยเร็วนะคะ